คุณผู้ชมครับประเด็นล่าสุดของครอบครัวหัวร้อน

ก็คือกรณีที่ลูกชายวัยสิบแปดปีของครอบครัวนี้
พาหญิงสาววัยสิบหกปีที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะมาอยู่ด้วย
แม่จากจังหวัดสุรินทร์ของฝ่ายหญิงสาว
พยายามมาตามกลับก็ถูกด่าทอต่อว่า

แม่ของหญิงสาววัยสิบหกปีกับทางฝั่งของครอบครัวหัวร้อน
แม้แต่ตัวของลูกสาววัยสิบหกปีเอง

คลิปวิดีโอนี้เป็นชนวนเหตุกรณีการทะเลาะวิวาสทวงลูกสาวคืน

ที่ไปทวงลูกสาวที่ไปอยู่บ้านแฟนนุ่มวัยสิบแปดปี
ซึ่งเป็นลูกชายของครอบครัวหัวร้อน
ที่เป็นกระแสข่าวต่อยตำรวจเมื่อไม่นานมานี้
ล่าสุดเรื่องราวเริ่มบรรปลาย
แต่ละฝ่ายออกมาชี้แจงข้อมูลที่ขัดแย้งกัน
ล่าสุดญาติของหญิงสาว สิบหก ปีออกมาเปิดเผยว่า
เธอเป็นหนึ่งคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ขณะที่แม่ของเด็กสาวไปรับลูก
พร้อมบอกว่ายังจำภาพเหตุการณ์วันนั้นได้ดี

ครอบครัวหัวร้อนกระทำอย่างไรกับเด็ก
ซึ่งการกระทำเหล่านั้นสวนทางกับสิ่งที่ครอบครัวหัวร้อน
เคยออกมาชี้แจงว่ารักเด็กเหมือนลูกหลาน
คือตอนนั้นที่รับคือสังเกตได้ว่าคือ

สักพักหนึ่งเลยกว่าเขาจะลงมา
พอลงมาก็คือ เด็กผู้เยาว์เนี่ยลงมากับแฟนเขา
โดยที่แฟนเขาประคองมาประคองมาเนี่ย
แล้วตัวเด็กเนี่ยก็เหมือนก้มหน้าร้องไห้อย่างเดียวค่ะ
แม่บอกว่า ว่าน้อง กลับได้แล้วไม่ได้บอกว่าให้เลิกกัน
คือคือเรื่องความรักแม่ไม่ได้แม่ไม่ได้ห้ามอะไรแล้ว
จากนั้นมามันเกิดการชุลมูลตรงที่ว่า

ผลักประตูเราอยู่ข้างนอกช่วงนั้นคือในข้างในบ้านมันจะมืดไงคะ
เข้าไปแล้วมันก็ชุลมูลแล้วเราก็ตกใจ
จากนั้นเราเห็นมีดเหมือนมีดสปาต้าหรือมีดอะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วก็มีบอกว่าเฮ้ยแบบไปยื่นไปหยิบไอ้นั่นซิอะไรอย่างนี้
มันเป็นเหล็กเหล็กก็แบบกลมอะค่ะ
ตรงนั้นคือมันก็สลัวแต่เราเห็นว่ามันมีไฟมันส่องมา
จากนั้นทีนี้เราเฮ้ยถ้าไม่ดีแล้วเราก็ผลัก
ผลักเขาไม่ให้ผลักแต่เขาตะโกนบอกให้น้าออกไป
มึงออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมึงจะโดนข้อหาบุกลุกอะไรอย่างนี้
แต่มือนี้กั้นไว้แต่ผลักให้ออกไป
นอกจากนี้เธอย้ำว่าเข้าใจดีว่าเด็กสองคนรักกัน
ที่ผ่านมาช่วงที่ทะเลาะกับแฟนนุ่ม
เด็กสาวพยายามโทรศัพท์และส่งไลน์ไปปรับทุกข์กับพี่
จนกระทั่งติดต่อมาบอกกับผู้เป็นแม่ว่า
พ่อของแฟนมาขอมีสัมพันธ์ด้วย
ซึ่งการกระทำและคำด่าทอในวันเกิดเหตุ
ครอบครัวฝ่ายหญิงรับไม่ได้
รวมถึงเหตุการณ์วันนั้นสะเทือนใจมาก
อยากให้นึกถึงหัวอกคนเป็นแม่บ้าง
ขณะเดียวกันครอบครัวหญิงสาวยืนยัน

คลิปนั้นบอกเลยว่าดูไม่กี่ครั้ง

ถึงเหตุการณ์วันนั้นคือบอกได้เลยว่ารับไม่ได้
แต่ถามว่าถ้าเขารักกันจริง
วันนั้นทำไมเขาไม่ยอมปล่อยให้น้องมา
หรือน้องไม่มาเขาต้องพูด

ไปกับแม่ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เข้าไปด้วย
อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้เดี๋ยวยังไงถ้าอยากมาเดี๋ยวแม่ไปรับ
อะไรอย่างนี้ก็ได้แต่นี่คุณมาโวยวาย
โวยวายทำไมเรามองเห็นพฤติกรรมคือ
ครอบครัวนี้เราเพิ่งไปเจอตอนที่ไปตามน้อง

แต่วันนั้นบอกเลยว่าเราไม่อยากให้น้องอยู่
ขณะที่ทีมข่าวได้สอบถามไปยังทั้งสองฝ่าย

เคยเจรจาตกลงเรื่องเงินสินสอดหรือไม่
โดยแม่ของหญิงสาวสิบหกปีบอกว่า

ขณะที่ทางครอบครัวหัวร้อนกลับบอกว่า
เคยไปคุยถึงที่บ้านมาแล้ว
ไม่เคยมีการพูดคุยแล้วก็ไม่เคยมีการมา
เจอหน้ากันแบบเป็นทางการ
หรือว่าคุยตกลงกันเรื่องสินสอด
ไม่เคยมีค่ะ ข้อเท็จจริงเป็นยังไง
เขาก็ไม่เคยมา แล้วเรื่องที่เกิดขึ้นมันแค่

ไม่ใช่ปีกว่าเหมือนที่เขากล่าวมา ไปคุยถึงบ้านเขามี ยายมี ญาติมี ป้าอะไรเขาอยู่กัน เต็มบ้านเลย ถ้า ถ้า ถ้า ความจำไม่เสื่อมเขาก็คงจะจำ
ได้แล้วฮะ เมื่อกี้ขึ้นมาบนรถเรานั่งนั่งทวนเหตุการณ์กันอยู่กับลูกสะใภ้ลูกสะใภ้ก็บอกว่า ก็แม่ขอ
ไม่ขอจริงจริงนี่ไม่ใช่ไม่ขอ ทางเราก็ไปกันมีผู้ใหญ่ทางเราไปกันสี่คนแล้วก็
เด็กเขาทั้งสองคนเป็นรวมเป็นหกคนแล้วที่ไป
บ้านเขาวันนั้นคือเขาเรียกไปแล้วก็ไปคุยกันเรื่องสินสอดเขาก็เรียกมาแสนนึงณตอนนั้นเนอะแล้ว
ลูกชายเราก็ได้ไปกินนอนอยู่บ้านเขาด้วยแล้วก็ถ้า
เกิดเขาไม่ยอมรับจริงเนี่ยเขาคง ไล่ลูก

ส่วนความคืบหน้าของคดีแม่เด็กสาววัย สิบหก ปี
แจ้งความร้องทุกข์ข้อหาพรากผู้เยาว์
ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองสุรินทร์พันตำรวจโทพัศกรโพธาราม
รองผู้กำกับการสอบสวนสภ.เมืองสุรินทร์เปิดเผยว่า
ขณะนี้ได้ออกหมายเรียกผู้ต้องหาไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
หากยังไม่เข้าพบพนักงานสอบสวนจะดำเนินการออกหมายเรียกจนครบสามครั้ง
ซึ่งหากยังไม่มาก็จะออกหมายจับทันที
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน